คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเซียนพระกับคนที่จะมาขอเช่าพระค่ะ
แต่มันก็มีที่มาที่ไปแต่ให้ดูคลิปสุดท้ายปลายทางที่นำมาซึ่งอาการบาดเจ็บค่ะ
คือเซียนพระเขาปล่อยพระให้เช่าในออนไลน์ใช่ไหมคะ
มีคนมาติดต่อขอเช่าแต่คนจะขอเช่าพระเนี่ยทำอุบายว่าเดี๋ยวโอนเงินให้
แต่ให้ดูสลิปปลอมเซียนพระคนนี้ตามหาตัวจนเจอนะ
เจอแล้วก็นำมาซึ่งอาการบาดเจ็บสำหรับคนที่ไปหลอกอะค่ะ

ชื่อดังย่านสะพานใหม่ค่ะคุยกับคนเจ็บ
คนเจ็บคือคนที่ไปหลอกเช่าพระเครื่องแล้วไม่โอนเงินแต่ให้ดูสลิปปลอมอะค่ะ
โดนไปแบบนี้เลยนะคะอาจารย์โจคือแบบต่อยเลยอะใส่เลยนะคะ
แล้วก็พูดเลยว่าไอ้หนุ่มดวงตกแล้ว
จริงยังมีเลือดหยดเห็นไหมที่พื้นเห็นไหมคะที่เป็นหยดอะ
แล้วเห็นเขาเช็ดจมูกอยู่ เรื่อยๆด้วย อ่าเลือดหยดเลยค่ะ
ก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาแฝงเข้าไปในกลุ่ม ในโลกโซ เชียลอะค่ะ นี่เกิดเป็นมนุษย์ได้ไง
กลุ่มเช่าพระเครื่องอะไรต่างแล้วก็ชอบไปหลอก

ก็มีการออกอุบายนัดมาดูตกลงซื้อขายกันแล้ว
ระหว่างโอนทำทีเป็นให้เพื่อนร่วมแก๊งโทรไปถามเรื่องพระเครื่อง
เบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็หลบหนีไปให้ดูสลิปปลอม
เราเลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะคะ
ได้ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเมื่อสิบหกกันยายนค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุกับตัวผู้เสียหายที่เป็นเซียนพระ
นี่เขานัดเจอกันตรงนี้ ร้านอาหารแถวแถวรังสิตนะคะ ครับ
ก็มีการคุยกันเรื่องการเช่าพระเครื่อง
พอคุยกันเสร็จตัวผู้ก่อเหตุจะเดินออกจากร้านไป
และติดต่อไปได้อีกเลยนะคุณ คิงอ้าว
แต่สุดท้ายคือก็ออกอุบายหลายอย่างไงคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ยอมให้เงินเขานี่ย้อนกลับมาอีกทีนะคะ
ตอนแรกบอกจะไปกดเงิน นี่ค่ะ ย้อนกลับมาอีกรอบ
คือทุกอย่างดูเนียนมากคุณคิง ผู้เสียหายเขาก็เชื่อไงครับ
เพราะว่าคุยกันตั้งแต่ในกลุ่มเช่าพระแล้วใช่ไหม
แล้วก็มีการติดต่อส่วนตัวมีการนัดมาเจอกันที่ร้านเพื่อดูพระ
สุดท้ายนะคะคือนอกจากหลักฐานตรงนี้
ที่เป็นหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหาร
ก็จะมีหลักฐานแชทคุยในเฟซบุ๊กที่มีการแนะนำตัวกันด้วย
ทำทีขอเช่าพระเสนอราคา หกพันห้าร้อย บาท
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ต่อไปคุยกับเซียนพระที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อาจารย์โจค่ะนายฉัตรบวรอายุสามสิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าโพสต์เหรียญเซียนแปะโรงศรีในกลุ่มขายพระ
นี่ค่ะภาพนี้นะคะ เหรียญนี้ดังนะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่ากรอบเป็นทองคำแท้นะคุณคิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าคือ หกพันห้าร้อย บาท ครับ
กันยายนมีเฟซบุ๊กมาทักแต่เป็นเฟซบุ๊กใช้โปรไฟล์เป็นผู้หญิงนะคะ
บอกว่าสนใจเช่าพระองค์นี้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้น้องผู้ชายไปรับพระแทนนะ
ก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์กันเอาไว้นัดเจอกันก็คือร้านอาหารแถวแถวรังสิต
ก็คือภาพในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ดูไป
ผู้ชายมาหาโชว์สลิปโอนเงินแต่มันเป็นสลิปปลอมอะค่ะ
บอกว่าโอนแล้วนะแต่เงินมันยังไม่เข้าบัญชีไงคะ ครับ
โจเซียนพระหรืออาจารย์โจเนี่ยก็เลยรู้ว่าโดนหลอกไปแจ้งความ
นำเรื่องนี้ไปโพสต์เตือนภัย แล้วก็เนี่ยค่ะ
ก็เลยวางแผนกับผู้เสียหายอีกคนนึงที่โดนเหมือนกัน ครับ
ล่อผู้ก่อเหตุออกมาพอล่อออกมาปุ๊บใส่ผู้ก่อเหตุเลยทำร้ายเขาเลย
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ในคลิปที่ให้ดูต้นข่าวนี้นะคะ
แต่ผมไปโพสต์ในกลุ่มพระที่ว่าขายพระไว้ว่า
เอารูปคนนี้ลงว่าเขาเป็นโจรแล้วตอนนี้ผมได้ข้อมูลเหมือนกัน
ที่เขาเคยแบบว่าโดนกระทำอะพี่เหมือนเขาเคยโดนทำไปแล้วอะ
เขาเอาข้อมูลมาให้เราว่าคนนี้ชื่ออะไร
แต่ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงหรือเปล่านะ ก็ได้ชื่อมา
ชื่อว่าอาณาวินธรรมศาลผมก็ได้เอาชื่อเขาอะ
ภาพไอ้รูปหน้าคนนี้ไอ้ผู้ชายที่นั่งคุยกับผม

ยังไม่ได้พักใช่ ผมก็ยัง ไม่รู้ครับแล้วก็อยู่ไหนตอนนี้ ก็ไม่รู้ เหมือนกันใช่ไหมคะ

เขาเป็นคนแค่มาเอาพระเฉย

แต่ผมความรู้สึกผมผมไม่เชื่อหรอก

เดี๋ยวต้องให้คนเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้นก่อน